มีเหตุการณ์ที่พ่อค้าขายปลาในตลาดนะฮะ

เรื่องของแผงปลาที่มันไปลุกล้ำเขตแดนกันนะครับ
จนเป็นเหตุให้ยิงกัน
จนผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
เพราะว่าคนที่โดนยิงวิ่งหนีจากแผงปลา
เข้ามาขอความช่วยเหลือเข้ามาหลบอยู่ในร้านเสริมสวยแห่งนี้
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากที่ทางตำรวจสพโคกสำรงจังหวัดลบบุรี
พร้อมกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนี้แล้วก็เข้าช่วยเหลือครับ
คนถูกยิงคือนายกฤษณะพรมดีอายุ ยี่สิบสอง ปี

จมกองเลือดอยู่ภายในร้านเสริมสวยในตลาดสดโคกสำโรง
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลโคกสำโรงนะครับ
แต่ว่าจุดที่ถูกยิงคือบริเวณแผงขายปลาสดในตลาด
ก็พบกองเลือดแล้วก็พบหยดเลือดเป็นทางยาวเข้าไปในร้านเสริมสวย
แล้วก็พบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ลูกซองเบอร์สิบสอง
วางอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ขวานจำนวนหนึ่งเล่มตกอยู่หน้าร้าน
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
จากการสอบสวนย่าของผู้ที่ถูกยิงก็ให้การว่า
คือก่อนเกิดเหตุหลานคือนายกฤษณะ
ทะเลาะกับนายสัญญาฟองเงินอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งก็เป็นพ่อค้าขายปลาแผงใกล้กันนี่แหละครับ
เรื่องของการล้ำเขตแดนในการขายปลาในตลาดแห่งนี้
ทั้งคู่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาตลอดละคุณ
เมื่อวานนี้นะครับทั้งคู่ทะเลาะกันอีก
ก่อนที่นายสัญญาจะชักอาวุธปืนยิงใส่นายกฤษณะหนึ่งนัด

ส่วนนายกฤษณะหลังจากถูกยิงแล้วก็วิ่งเข้าไป
เพื่อจะขอที่หลบซ่อนในร้านเสริมสวยขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ต่อมาก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในที่สุดนะครับ
ส่วนนายสัญญาผู้ก่อเหตุหลังหลบหนีไป

มอบตัวกับทางตำรวจสพโคกสำโรงแล้ว
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติม

สาเหตุก็มาจากการมีปัญหาเรื่องของการลุกล้ำแผงขายปลา

กระทบกระทั่งกันมานานจนเกิดเหตุการณ์ยิงดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ในช่วงเช้าที่ผ่านมา สิบโมงครึ่ง
ทางด้านของตำรวจสพโคกสำโรง
นำตัวนายสัญญาผู้ต้องหากรณีการยิงกัน
ไปฝากขังที่ศาลแขวงจังหวัดลบบุรีแล้ว
โดยไม่ต้องทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
จากผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง

ยังอยู่ในห้องวิกฤตโรงพยาบาลอานันทมหิดลนะครับ
ก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด

ใช่ค่ะเพราะแผงปลาตรงนั้นมันเป็นที่ตั้งทำเลดีไง มันเป็นอยู่ตรงปากทางเข้าตลาด แล้วก็เคยพูดกันแล้วว่าสงสัยต้องมีใครตายไปข้างนึงถึงจะได้เป็นเจ้าของแผงปลาตรงนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ฮะครับคือบาดหมางกันด้วยนะแล้ว ก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังยาวนานนะ ครับ